วันนี้เราลงพื้นที่มานะครับสำหรับร้านตัดผมที่คุณลุงวัยเจ็ดสิบสองไปตัดผมมา
แต่มันก็ไม่ใช่ร้านเดียวนะก็มีที่อื่นที่ผู้ติดเชื้อคนนี้เขาก็ไปอีก
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตอนนี้เขาจะเป็นยังไงกันบ้าง
แต่ว่าดูเรื่องของตัวเลขก่อนวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับทุกผู้ชมครับ
ที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยตัวเลขเป็นศูนย์นะครับ
ส่วนเรื่องของพรกรฉุกเฉินตกลงที่ประชุมสบคประชุมกันแล้วก็มีมติ
ตามที่สมชเสนอมานะครับก็คือจะขยายเวลาต่อไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค.
เปิดเผยว่าที่ประชุมสบควันนี้มีมติเห็นชอบ
ให้ขยายระยะเวลาการใช้สถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกรฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือนนะฮะ
ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะหมดสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ต่ออีกหนึ่งเดือนก็คือจนถึงสามสิบมิถุนายนนะฮะ
ทั้งเดือนมิถุนายนตามข้อเสนอของสมชนะครับ
หมายก็คือเพื่อความมั่นคงด้านสาธารณสุขของไทยนะฮะอ่า
ส่วนขั้นตอนต่อไปก็ต้องเสนอให้คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบนะฮะ
จะเข้าที่ประชุมก็คือเปิดมาวันอังคารหน้า
ส่วนการผ่อนปลนกิจกรรมและกิจการต่างในเฟสที่สามนะครับ
ตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลกันอยู่สบคจะนำข้อมูลมาพิจารณา
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้
หลังจากนั้นถ้ามีการเปิดตรงไหนเพิ่มเติมได้
ในเฟสที่สามระยะที่สามก็จะให้มีผลในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางสบคก็บอกแล้วว่า
ประเมินผลเนี่ยคือสิบสี่วัน
หลังจากที่มีการคลายล็อกระยะที่สอง
คลายล็อกระยะที่สองไปเมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคมสิบสี่วัน
ก็คือสามสิบเอ็ดพฤษภาคมพอดีนะฮะ
ถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงนะครับ
ก็อาจจะมีการ คลายล็อกระยะที่สามเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนเรื่องของเวลาเคอร์ฟิลล์ปัจจุบันนี้
ก็คือห้าทุ่มถึงตีสี่นะฮะ
จะมีการลดระยะเวลาเคอร์ฟิลล์อีกหรือไม่
เดี๋ยวก็จะหารือกันในสัปดาห์หน้าเหมือนกันนะครับ

มาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยนะครับ
วันนี้จากการแถลงของสบค.
ไม่มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มเติมนะฮะ

ขณะเดียวกันมีผู้ที่รักษาหายเพิ่มออกจากโรงพยาบาลได้สิบสามราย
และวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอผลยืนยันเป็นการยืนยันซ้ำอยู่สองรายด้วยกันนะครับ
คนหนึ่งเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากอินเดีย
แล้วอีกคนนึงก็มาจากอียิปต์
แต่ว่าทั้งสองคนนี้อยู่ในระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐอยู่แล้วนะครับ
ผู้ที่ป่วยโควิดสิบเก้าในไทยตัวเลขสะสมเนี่ย
ณขณะนี้ทั้งหมด สามพันสามสิบเจ็ด รายนะครับท่านผู้ชมครับ
รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยสิบ ราย

เท่ากับว่าตอนนี้เรายังมีผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีกเจ็ดสิบเอ็ดราย
วันนี้ก็มีรายงานว่า ในการประชุมของสบคเนี่ยนะครับนายรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบค.
บอกว่าเรื่องของการเปิดเทอมเนี่ยนะเด็กประถมกับมัธยมเนี่ย
ตอนนี้ตามกำหนดจะกลับมาเปิดเทอมอีกครั้งก็คือหนึ่งกรกฎาคม
แต่เดี๋ยวหนึ่งมิถุนายนนี้เนี่ยจะให้เปิดก่อนเป็นบางส่วนจะเริ่มจากโรงเรียนประจำก่อน
ลองดูว่าโรงเรียนประจำเนี่ยให้เขาเปิดเทอมสักหนึ่งมิถุนายนก่อนเนี่ย
สถานกงสถานการณ์จะเป็นยังไง
แต่ว่าตามที่กำหนดกันไว้ตอนนี้คือหนึ่งกรกฎาคมนะฮะ
สำหรับปฐมกับมัธยมโดยทั่วไปที่จะเปิดเทอมกันตามปกติ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ย่านประชาชื่นนั่งไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่แล้วนะคะ
ตั้งแต่ที่มีข่าวกรณีผู้ป่วยเป็นผู้ชายวัยเจ็ดสิบสองปี
เขาบอกว่าเขาไปตัดผมแถวร้านย่านประชาชื่นแล้วก็สุดท้ายมาตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า
ตอนนี้ร้านตัดผมแถวประชาชื่นเองก็ร้อนหนาวเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าลูกค้าก็กลัวไม่กล้ามาเข้าร้านเลยถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงของมาตรการผ่อนปลนไปเรียบร้อยแล้ว
ในขณะที่เจ้าหน้าที่เองตอนนี้เขาก็ดำเนินการตรวจสอบเหมือนกันนะคะ
มีการพาตัวพนักงานของร้านเนี่ยไปกักตัวเรียบร้อยแล้วเพื่อรอดูอาการ
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบดูด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยที่ที่ผู้ป่วยรายนี้เขาไปติดมาเนี่ยติดอยู่ตรงไหนอย่างไรกันแน่
คือในมุมนึงเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเออมันมีผู้ติดเชื้อจากการไปร้านตัดผมเกิดขึ้น
แต่อีกมุมหนึ่งท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลหรือว่าการแจ้งออกมาเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้ว
เพราะว่าคนที่เขาเคยไปใช้ร้านเดียวกันเคยไปนั่งทานอาหารร้านเดียวกันไปตัดผมหรือว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ

อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องบอกข้อมูลกัน

ว่าคุณลุงวัยเจ็ดสิบสองปีคนนี้นะคุณตาก็ได้เนี่ย

มีประวัติคือไปตัดผมมาที่ร้านตัดผมแถวประชาชื่น
อืม อ่าวันนี้เห็นบอกมีข้อมูลที่ตรวจสอบได้เพิ่มเติมอีกเนี่ย
ว่าก็ไปกินอาหารอะไรอีกเนี่ยใช่ไหมใช่ ค่ะมีไปทานร้านอาหารติ่มซำด้วยนะคะ
อย่างที่บอกว่าพอสอบคอแถลงออกมาปุ๊บเนี่ยตอนนี้เอาเป็นว่าไม่รู้แหละว่าคือร้านไหน
แต่คนไม่กล้าเข้าร้านตัดผมเลยอืมเพราะว่ากลัวยิ่งยิ่งเป็นร้านตัดผม
ประชาชื่นก็เดือดร้อนกันไปหมดนะคะบอกว่าโอ้โหนี่เพิ่งจะมีรายได้เข้ามา
ยังไม่ถึงเดือนเลยต้องมาระแวดระวังต้องมาถูกสั่งปิดอีกหรือเปล่า
ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะไปพูดคุยกับเจ้าของร้านตัดผมที่ผู้ป่วย
รายเนี้ยไปใช้บริการด้วย เขาก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่กทมและสำนักงานเขตจตุจักรติดต่อมาที่ร้าน ครับ
ทางร้านเขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะครับเขาปิดร้านเลยอืม
เขาไม่อิดออดอะไรเขาสั่งปิดร้านทันทีให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตได้เข้ามาบิ๊กคลินนิ่ง
ฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ให้พนักงานในร้านสิบคน
เข้าศูนย์กักตัวของรัฐเพื่อติดตามอาการสิบสี่วันเลย ต้องกักตัวไปเลย
เราก็ไม่รู้ว่าผู้ป่วยรายนี้ติดที่ร้านหรือติดมาก่อนหน้าแล้วมาที่ร้านด้วยซ้ำ
คืออันนี้มันมันยังไม่สามารถสาวหาต้นต่อได้อะนะคะครับ
เจ้าของร้านเนี่ยพูดไปน้ำตาไหลไปนะคุณผู้ชมเขาบอกว่า
เขาไม่ได้เครียดนะที่มีคนติดเชื้อมาใช้บริการที่ร้าน
เพราะว่าเขามั่นใจในมาตรการป้องกันของร้าน
จากข้อมูลที่เขาได้ทราบจากเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือผู้ป่วยรายนี้
มาตัดผมที่ร้านของเขาในบ่ายวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ซึ่งเย็นวันเดียวกันร้านก็ทำความสะอาดเช็ดถูพื้นด้วยแอลกอฮอล
เหมือนทุกครั้งตามมาตรการหลังจากที่ได้รับการผ่อนปลนมาครับ
กระทั่งสิบแปดพฤษภาคมหลังจากนั้นอีกสี่วัน
ถึงมีข้อมูลออกมาว่าผู้ชายคนนี้ติดโควิดสิบเก้าอืม
ถามถึงสิ่งที่เครียดจริงตอนนี้ก็คือว่าร้านต้องปิดอีกแล้ว
อย่างน้อยก็คือต้องปิดไปอีกสิบสี่วันเพราะว่าพนักงานทุกคนเนี่ยต้องโดนกักตัวหมด
อ่าเขาบอกว่ารายได้เพิ่งจะได้เข้ามายังไม่ถึงสามสัปดาห์ดีเลย
รัฐบาลก็เพิ่งจะปลดล็อกให้ต้องมาเครียดกับกระแสสังคมรอบข้าง
คือหลายคนก็คนที่อยู่ย่านนั้นก็อาจจะรู้ว่าคือร้านไหน
เขาบอกว่าเขาจะเข้าไปเก็บของที่คอนโดมันเข้าไม่ได้เลย อืม ถ้าเราเปิดร้านมาอย่างเงี้ยมันก็ลำบาก อีกอย่างเขาไม่ได้ชี้ผมว่าร้านไหนแต่ว่าอยู่ดีๆก็มาร้านเรา เราเราเจอแจ็คพอตนะ
ไม่เครียด แต่บางทีมันเหนื่อยแล้วว่าคนนู้น แบบมา ถาม เครียดเครียดเรื่อง รายได้ดีกว่าพี่ กำลังจะ อืมเพิ่ง เปิดมาได้กี่วันคะพี่ตอน นั้นน่ะ เปิดมาได้ยังไม่ถึงเดือนเลย ไม่ ไม่แล้ว เราแล้ว เราอะนะเนี่ย กำลังซ้อมมือเลยแบบไม่ได้ จับ ร้านร้านเริ่มเปิดมาวันที่ เท่าไหร่
ที่คอนโดเนี่ย ตอนแรกพี่จะกักตัวที่คอนโด
ตรงนี้เองประชานิเวศแต่เขาอะไม่ให้เราเข้า เออไม่ให้เราเข้าเนี่ย
ให้น้องมารับเดี๋ยวเราจะรีบไปเก็บของสาธารณสุขเมื่อเช้าเขาก็มา
บอกว่าเนี่ยทำอย่างนี้นะเราเราลำบากนะเขาบอกว่าจริงข่าว
ก็ลงไปแบบแบบมันจริงมั่งไม่จริงมั่งเนาะ
แล้วเราอะเดี๋ยวเราเปิดร้านมาเราจะอยู่ ยากนะ ค่ะ

เขาก็เลยบอกเออเดี๋ยวจะไปแก้ข่าวให้อะไรประมาณ
คือเราเราเข้าใจลูกค้า
ถ้าเราเปิดไปลูกค้าก็ไม่กล้าเข้าเราถึงปิดร้านเคลียร์ทุกอย่าง
ก็เห็นใจในมุมผู้ประกอบการนะคะแต่ต้องบอกว่าทุกคนตื่นโตกับเรื่องนี้จริง
เรื่องโควิดสิบเก้าจริงตอนที่นักข่าวเราลงลงพื้นที่ไปที่ร้านแล้วก็พูดคุยสัมภาษณ์กับเจ้าของร้านอยู่อะ
มีลูกค้าที่เดินมาที่ร้านนะคะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นว่าเออเป็นร้านนี้หรือเปล่าเมื่อไหร่ยังไง
เพราะกลัวว่าเขาจะกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงไปด้วยมาจังหวะที่นักข่าวเรากำลังพูดคุยกันอยู่เลยนั่นแหละ
ซึ่งพนักงานของร้านก็เอาสมุดจดบันทึกข้อมูลลูกค้าที่มาใช้บริการทั้งหมดมาให้ดู
ว่าในวันสิบสี่พฤษภาคมที่ผู้ป่วยมาเนี่ยมีลูกค้ามาใช้บริการกี่คน
ซึ่งผู้ชายคนที่เข้ามาถามเนี่ยคือเหมือนเพิ่งรู้ข่าวแล้วเขาเพิ่งจะมาตัดผมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

ใช่ก็เลยเหมือนเป็นกังวลก็เลยแบบอยากจะเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ
เพราะว่าลูกค้าท่านนี้ก็อาจจะลองไล่ดูไทม์ไลน์ใช่ไหม
ผู้ชายที่มาตัดผมที่นี่แล้วไปพบเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยมาสิบสี่พฤษภาคม
เขามาเมื่อวานก็คือยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ถ้าถามถึงเรื่องของชงเชื้ออะไรต่างที่ถ้าเกิดสมมุติถ้าถ้ามันจะมีเชื้อร่องลอยอยู่ในอากาศ
ถูกทิ้งอยู่ตรงสถานที่ตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะเลยช่วงเวลาไปแล้วแหละ
แต่เรื่องของการใกล้ชิดการสัมผัสอะไรแบบนี้เขาก็เลยกังวลเขาก็เลย
กับแบบช่างเชิงอะไรด้วยคือก็อย่างที่บอกค่ะมันก็เป็นการรับผิดชอบกับตัวเองกับสังคมด้วยเน
ถ้าเกิดว่าตัวเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงเขาก็จะต้องกักตัวนะคะ
แต่ถ้าพูดถึงประชาชนที่อาศัยอยู่ในระแวกร้านตัดผมตรงนั้นเนี่ยเขาก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติอยู่นะคะ
ร้านค้าร้านตัดผมข้างเคียงก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ
คนนี้คือนายชวีแก่นของค่ะเป็นชาวบ้านในย่านนั้นนะคะ
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่าปกติมาใช้บริการร้านตัดผมร้านนี้ประจำเลย
หลังจากที่มีการปลดล็อกเนี่ยยังไม่ได้มาตัดผมเลยเหมือนกัน

พอทราบข่าวว่ามีผู้ป่วยมาใช้บริการก็เดินทางมาดู
เขาก็ยอมรับนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็สร้างความกังวลให้กับย่านชุมชนของเขาเหมือนกัน
คนอาศัยอยู่ย่านนี้เยอะก็เลยจะต้องระมัดระวังตัวกันให้มากขึ้น
มีรายงานออกมาว่าหลังจากที่ผู้ป่วยรายนี้มาตัดผมเสร็จเนี่ย
ก็ไปทานอาหารต่อที่ร้านติ่มซำในย่านเดียวกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปสำรวจต่อเหมือนกันค่ะ
ก็ปรากฏว่าร้านเนี่ยขึ้นป้ายปิดให้บริการชั่วคราว สิบสี่ วันแล้ว
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กรทมนำเอกสารมาให้กับพนักงานในร้าน
รับตัวพนักงานไปเข้าศูนย์กักกันแล้วด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ยังต้องรอการยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าตกลงแล้ว
ผู้ป่วยคนนี้ไปติดมาจากตอนไหนอะไรยังไง
แต่มันก็ทำให้เห็นแล้วว่านอกจากตัวเลขที่มันลดลงก็จริง

แต่เมื่อวานนี้มีสองรายนะฮะที่ไปในสถานที่ที่เป็นที่ชุมชน
อีกคนนึงก็เป็นชาวเยอรมันที่มาอยู่ในไทยแล้วไปชัยภูมิ ค่ะ
แล้วก็ไปห้องไปห้างอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ก็ยังไงต้องไม่ประมาทกาดอย่าตกต้องช่วยกันต่อ
ทุกวันนี้เราก็รอฟังการแถลงทุกวันจากทางสบค ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่
เจอเป็นประจำทุกวันเนี่ยคือคุณหมอทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกสบค. ใช่ค่ะ
แต่จากนี้ไปจะมีผู้ช่วยแล้ว ผู้ช่วยโฆษกสบค. เอามีผู้ช่วยแล้ว
เป็นใครคะ โอ้โหอดีตนางสาวไทย เป็นถึงอดีตนางสาวไทย โอ้โห
ตอนนี้ก็เป็นคุณหมอนี่แหละหมอบุ๋มหมอบุ๋ม
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับว่าตอนก่อนหน้านี้นะฮะ
ที่คุณหมอบุ๋มเนี่ยผู้ช่วยโฆษกสบค.
เคยได้รับตำแหน่งนางสาวไทยตอนประกวดตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีพี่น้องประชาชนนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงพันประภายงตระกูล
รายงานตัวในฐานะผู้ช่วยโฆษกสบคค่ะ
จากนี้ก็จะมาพบเจอกับพี่น้องประชาชนเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
เพื่อรายงานสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประจำวันค่ะ
นะครับจำได้นะครับผ่านมาไม่นานแล้วยัง
เขาว่าหางจะฟาดมาโดนเราอยู่เร็วๆนี้นะครับ

ส่งออกที่สำคัญของประเทศไทย เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น
เราก็ควรที่จะเรียนรู้ถึงสาเหตุ และก็ต้นตอของปัญหา
ที่จะมาตอบคำถามนะครับแล้วก็น้องนุ้ยจะต้องพาสองคน
ใช่ค่ะ อย่าง แน่นอนนะคะ แล้วชื่อที่พี่ดูจะประกาศต่อไปนี้นะคะ ไปเก็บครับ
จะเป็นชื่อของผู้ที่ได้รับตำแหน่งนางสาว นี่ฮะอ่า
กำลังจะประกาศชื่อผู้ได้รับตำแหน่งนางสาวไทยพอดีนี่นะครับ นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
คนที่สี่สิบสี่ของไทยนะฮะก็คือแพทย์หญิงพันประพายงตระกูลหรือว่าหมอบุ๋ม
อืม ซึ่งตอนนี้ก็คือผู้ที่มาเป็นผู้ช่วยโฆษกสบค จะมาแถลงข่าวทุกวันเสาร์อาทิตย์ ค่ะ
อ่านะฮะจันทร์ถึงศุกร์ก็เจอกับคุณหมอทวีสินเหมือนเดิมนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าถ้าเกิดดูจากประวัติเนี่ยนะฮะหมอบุ๋มเนี่ยนะครับเรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องนะครับ
ตอนนั้นได้รองอันดับสองนะครับแล้วก็รางวัลสาวผิวเนียนใสไร้แผลเป็นด้วย
นะฮะ จากนั้นนะครับก็ไปเข้าเรียนต่อนะฮะเป็นนิสิตคณะแพทยศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แล้วตอนที่อยู่ปีสามไปประกวดนางสาวไทยประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
แล้วก็ได้สวมมงกุฎนางสาวไทยคนที่สี่สิบสี่นะฮะแล้วก็ได้รางวัลนางงามผิวสวยมาด้วยนะครับ
แล้วก็เรียนจบคณะแพทยศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับหมอบุ๋มบอกว่า
ฝันอยากเป็นนางสาวไทยมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็เลือกเรียนแพทย์
เพราะอยากสร้างประโยชน์ให้กับสังคมแต่ก็มีความสนใจงานพิธีกรนะ
เพราะว่าอยากจะทำงานด้านการสื่อสารอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นหมอ
แต่ว่าเรื่องการสื่อสารก็สำคัญสำหรับคนเป็นหมอ
อ่าก็เลยสนใจงานด้านการสื่อสารมาตลอดนะครับนอกจากนี้นะครับ
ยังเคยเป็นผู้ประกาศข่าวนะฮะอืมคุณหมอบุ๋มเนี่ย
เคยเป็นผู้ประกาศข่าวประกาศข่าวราชสำนัก
อ่ามีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับเคยประกาศข่าวราชสำนักด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของคลินิกเวชกรรมความงามแบบครบวงจรด้วยนี่นะฮะ
ปัจจุบันนอกจากเป็นคุณหมอแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของนายอนุทินชาญวิรากูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วย แล้วล่าสุดก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วย ค่ะ
โศกสบคจะมาแถลงข่าวสถานการณ์โควิดสิบเก้าทุกวันเสาร์อาทิตย์
นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็มาแบ่งเบาภาระงานของนายแพทย์ทวีสินนะครับ
นี่ฮะ พรุ่งนี้เลยสิวันเสาร์ ใช่ค่ะพรุ่งนี้น่าจะเป็นประเดิมวันแรก
ผมก็ต้องฟัง ละเอียดยิบเลย นี่ฮะ เพราะว่า เพราะว่าอยากรู้ข้อมูลใช่ไหมคะ
อยากรู้ข้อมูลอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามอยู่แล้วอ่า
แล้วข้อมูลนี้ก็สำคัญอีกข้อมูลหนึ่ง สำหรับคุณเลยค่ะ
สำหรับหนุ่มทุกคนนะฮะเพราะว่าหมอบุ๋มเข้าพิธีวิวาไปแล้ว
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ว่าสวยเก่ง แต่งงานแล้วนะคะ
สวยจริงสวยเก่งครบเครื่องนะครับ รอเป็นกำลังใจให้เธอด้วยพรุ่งนี้นะ
ในการแถลงข่าวติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ